เหมือนกรณีหนึ่งคุณผู้ชม
เด็กหนึ่งขวบเสียชีวิตเพราะว่าข้าวเหนียว
หรือเปล่าอย่างนั้นคือแม่เนี่ยบอกว่าปกติก็ป้อนข้าวเหนียวให้กับลูกอยู่แล้ว
แล้วก็เลยจ้างพี่เลี้ยงมาช่วยดูแลเพราะว่าตัวเองต้องไปทำงาน

แต่ว่าท้ายที่สุดเนี่ยเด็กเสียชีวิตนะคะ
แต่แม่ก็ยังไม่เชื่อนะว่าเสียชีวิตเพราะข้าวเหนียว
ตอนนี้ก็เลยต้องรอผลการยืนยันจากแพทย์ก่อน
กรณีเด็กอายุหนึ่งขวบเสียชีวิตปริศนา
หลังจากที่พี่เลี้ยงได้ดูแลน้อง

แต่ท้ายที่สุดเนี่ยนะคะก็มีอาการดูไม่ค่อยสบายอ่อนปวกเปียกอะค่ะ
ก็เลยนำตัวส่งโรงพยาบาลที่จังหวัดระยอง

คุณหมอบอกว่าเด็กเสียชีวิตมาแล้วก่อนที่จะถึงมือหมอ
สาเหตุเบื้องต้นเนี่ยคาดว่าข้าวเหนียวติดคอ
เมื่อวานนี้นายนรพลสมุทรคีรีอายุ ยี่สิบหก ปี
และนางสาวชนทิชาตู้เจริญอายุยี่สิบสามปี
สองสามีภรรยาทำอาชีพก่อสร้างแล้วก็เป็นพ่อแม่ของเด็กวัยหนึ่งขวบนี่แหละ
มารับศพที่ห้องพักศพโรงพยาบาลระยอง
รวมทั้งรอผลชนสูตรศพของลูกสาว
ซึ่งหลังการผ่าชนสูตรศพแพทย์ที่ทำการผ่าพิสูจน์
ยังไม่มีการแจ้งมาที่ญาตินะคะว่า
สาเหตุนั้นเกิดมาจากข้าวเหนียวติดคอเด็กหรือเปล่า
ต่อมาค่ะพ่อแม่ของเด็กที่เสียชีวิต
ก็เดินทางไปที่สถานีตำรวจภูทรเมืองระยอง
เพื่อลงบันทึกประจำวันการเสียชีวิตเอาไว้

ผลผ่าพิสูจน์นั้นจะเป็นอย่างไรเนี่ย
ก็ต้องรอแพทย์ที่ทำการผ่ามีหนังสือแจ้งยืนยันมาก่อน
ว่าเสียชีวิตแต่ว่าตอนนี้แพทย์ก็ยังไม่แจ้งข้อมูลมาด้วยเหมือนกัน
โดยนางสาวชนทิชาแม่ของเด็กบอกว่า

เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ไว้วางใจกันให้เลี้ยงมาโดยตลอด
แต่ติดใจว่าหากลูกจะเสียชีวิตมาจากข้าวเหนียวติดคอเนี่ยคงไม่ใช่
แต่ว่าจะเป็นเพราะอะไรก็คงจะต้องรอแพทย์ยืนยันแหละ
เพราะพูดถึงการเลี้ยงดูของแม่เองเนี่ย
แม่ก็บอกปกติเวลาเลี้ยงลูกก็ป้อนข้าวเหนียวผสมกับไก่บ้าง
ข้าวเหนียวหมูบ้างคือป้อนแบบนี้มาตลอดนะ
ก็เลยคิดว่าไม่น่าจะเป็นเพราะข้าวเหนียว
เพราะฉะนั้นก็คงต้องรอคำยืนยันอย่างเป็นทางการกันก่อน
ส่วนศพของลูกสาวที่มารับไว้แล้วนี่นะคะ
จะไปไว้ที่วัดศรีวโรภาส
หลังจากนั้นก็จะชาปนกิจทันทีค่ะ
แม่นี่คือติดใจอะไรไหมที่ว่า
สาเหตุที่ว่ากินข้าวเหนียวแล้วติดคอน้องติด
กินข้าวเหนียวติดคอ ไม่ค่ะ เพราะมันเป็นเรื่องปกติ

คือน้องก็กินข้าวเหนียวหมูกินอะไรแบบนี้

ถ้าจะมาติดคอวันนี้มันก็ไม่ใช่อยู่แล้ว
ติดใจอะไรกับพี่เลี้ยงไหมที่ว่าจ้างเขาเลี้ยง
ไม่ค่ะเพราะเขาก็เลี้ยงดีอยู่แล้วไง
ส่วนเรื่องของคดีความนั้นทางตำรวจก็จะรอผลชนสูตรศพจากแพทย์
ว่ายืนยันเนี่ยยืนยันว่าเสียชีวิตเพราะสาเหตุใดนะคะ
ถ้าพบว่าเสียชีวิตแบบผิดธรรมชาติหรือผิดปกติ
แล้วก็จะหาตัวผู้กระทำความผิดมาดำเนินคดีต่อไปนะคะ
จริงหนึ่งขวบแล้วป้อนข้าวเหนียวนี่ถือว่าเร็วเหมือนกันนะ
คือเข้าใจแหละหลายบางคนเป็นชาวบ้านต่างจังหวัด

แต่ว่าเด็กในวัยประมาณหนึ่งขวบส่วนมากเดี๋ยวนี้เนี่ย
เขาจะให้ทานแค่อาหารอ่อนก่อนด้วยซ้ำไป

แล้วก็มันก็มีโอกาสไม่ใช่ว่าเคยกินแล้วมันจะไม่ติดคอ

ค่ะเดี๋ยวรอทางการยืนยันอีกที